อะไรค่ะ สมัครมาเองค่ะ ทำเองทุกอย่าง สมัครมาที่รายการนี้ ค่ะ

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ
และข้ามเพลงนี้ไปเลย

ประเทศเลยนะครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านเลยนะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้
นาฬิกาตรงนะครับหลังเคารพทงชาติแล้วทั้งสองวัน

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
นอกจากจะมอบนะครับน้ำใจมอบแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมแล้ว
เรายังมอบนี่นะครับเงินทุนสู้ชีวิตนะครับสูงสุดให้กับนักสู้ชีวิตทุกคนเลยนะครับ

ครั้งที่แล้วค่ะเราอยู่กันกับสาวน้อยนะคะที่รู้จักสู้ชีวิตตั้งแต่ อยู่ป สามค่ะคุณผู้ชม
ครั้งที่แล้วได้ฟังเสียงเพลงของเธอไปแล้วนะคะคือไม่ได้เรียนโรงเรียนจีนนะแต่สามารถร้องเพลงจีนได้อย่าง
โอ้โหสำเนียงนี่คือดีมากเลยคุณผู้ชมที่รักขานี่แหละเขาเรียกว่าใฝ่หาความรู้ตามแบบที่ชอบ งานที่ทำก็เลยออกมาดี เพราะว่ารู้จักทำงานตั้งแต่เล็กๆน้อยๆค่ะ
ชมภาพเรื่องราวชีวิตของครอบครัวนี้กันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัคพรนามสกุลทิติธรรมวัฒน์ชื่อเล่นชื่อชมพู่ อายุ สิบเอ็ด ปี หนูอยู่ป ห้า โรงเรียนวัดบำเพ็ญบุญจังหวัดชัยนาทค่ะ ที่บ้านหนูอยู่ด้วยกันสองคนค่ะ มีหนูกับยาย ยายหนูชื่อเล่นชื่อต๋อง อายุ หกสิบ ปีค่ะ เป็นคนพิการเพราะถูกรถเมล์เหยียบค่ะ
เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วนะคะ ยายกับแม่หนูเขาไปทำธุระกันนะคะ แล้วยายกำลังจะลงจากรถเมล์ค่ะ แล้วยังลงได้ไม่สุดนะคะ แล้วรถเมล์ก็เหวี่ยงเข้าไปใต้ท้องรถนะคะ แล้วก็ถูกเหยียบครึ่งตัวค่ะ
รถเมย์ใหญ่นะคะหลังมันเป็นสองล้อคู่มันเหยียบกลางตัวไปเลยค่ะไม่รู้สึกตัวเลยเพราะว่าสลบเป็นสิบคืนที่กว่าเราจะฟื้น
ฟื้นมาแล้วก็ทรมานมากมันเจ็บไปหมดเลยค่ะต้องร้อง ขอให้หมอฉีดยาแก้ปวดตลอดเลยสมัยนั้นนะคะมันเบิกอะไรไม่ได้เลยสามสิบก็ไม่มีคือถูกรถเมล์เหยียบแล้วก็ต้องช่วยตัวเองอะค่ะ
คนขับรถเมล์หนีค่ะ ตอนคนชุลมุนอยู่โรงพยาบาลสามคืน ถึงว่ามีคนปามาติดต่อเป็นเจ้าของไข้คือเจ้าของบริษัทรถเนี้ยค่ะ คือเขาจ่ายให้โรงพยาบาล โรงพยาบาลก็จ่ายยาให้ ถ้าเงินหมดเขาก็ไม่จ่ายให้
เส้นที่เอ็นมันขาดถูกต่อไว้ทั้งหมดนะคะมันก็แป๊บแป๊บบางทีมันก็กระตุกแต่มันอยู่ข้างในเราเกาก็ไม่ได้มันเหมือนมีตัวอะไรยุบยิบยุบยิบบางทีก็ปวดร้าวทรมานเวลาปวดเมื่อยพอเราบ่นปุ๊บชมพู่ก็จะวิ่งมาเลยค่ะมาบีบให้แม่แม่ตรงไหนแม่ปวดตรงไหนเจ็บตรงไหนอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ยายก็อาการยังไม่ค่อยดีขึ้นนะคะ
ยายเส้นชอบกระตุกค่ะหนูก็เลยต้องนวดให้ตลอดค่ะ ยายก็เดินเอียงๆอะค่ะเดินแบบคนพิการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นอกจากยายพิการยายก็ยังเป็นโรคเบาหวานค่ะหนูต้องฉีดยาให้ยายประจำเป็นทุกวันค่ะวันละสองเข็มค่ะเช้าเย็น
ฉีดตรงสะดือค่ะก่อนนั้นฉีดตรงแขนแล้วเจ็บอะค่ะก็เลยต้องมาฉีดตรงสะดือแทน
หนูฉีดยาให้ยายตั้งแต่อายุเก้าขวบค่ะจนมาถึงตอนนี้ค่ะเวลาฉีดยาให้ยายหนูไม่เคยกลัวเลยค่ะเพราะว่าหนูอยากเป็นหมอค่ะ
หนูอยู่กับยายตั้งแต่เกิดค่ะรักมากค่ะรักมากกว่าชีวิตอีกค่ะถ้าไม่มียายหนูก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงค่ะเพราะว่าหนูผูกพันกับยายมากค่ะเหมือนเป็นแม่คนที่หนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ
ชมพู่ได้เด็กดีเด่นของโรงเรียนและก็เป็นเด็กดีสี่ตำบลค่ะเขาเป็นเด็กดีแล้วเรียนเก่งได้ที่หนึ่งตลอด
พอเป็นเด็กเล็กก็เหมือนขี้โรค พุงใสเห็นไส้ในเลยค่ะ ก็เลี้ยงมาก็รักผูกพันมากตายแทนกันได้เพราะเขาก็รักเราเราก็รักเขา
ทุกวันนี้นอนก็ต้องนอนจับมือกันก่อนจะหลับก็ต้องบอกแม่ฝันดีนะกุ๊ดไนท์นะก่อนจะไปโรงเรียนก็ต้องบอกว่าแม่รักแม่นะทั้งทั้งหวัดดีไปแล้วพอออกจูงจักรยานออกแม่หวัดดีนะรักแม่นะ แม่หนูมีลูกสี่คนค่ะ หนูเป็นคนที่สอง พี่กับน้องของหนูอยู่กับแม่ส
จะตามแม่เจอไหมแม่จะอยู่ยังไงจะเลี้ยงน้องยังไง
ยายหนูก็เป็นหนี้สหกรณ์การเกษตรอยู่ สองหมื่น กว่าบาท
กู้มายี่สิบกว่าปีเกือบสามสิบปีแล้วค่ะ
ยายหนูก็ใช้แต่ดอกบางปีก็ไม่ได้ใช้
ก็เลยเพิ่มกันมาเป็น แปดหมื่น กว่าบาทค่ะ
ยายพูดทุกวันเลยค่ะว่าเมื่อไหร่จะใช้หนี้หมด
หนี้ของตัวเองแล้วก็หนี้ของแม่ค่ะ
หนูก็รู้สึกอยากทำให้สำเร็จ
ว่าอยากปลดหนี้ให้ยายให้ได้แล้วก็ของแม่ค่ะ
ครอบครัวเราจะได้อยู่มีความสุขสักที
หนูอยากบอกแม่ว่าอดทนหน่อยนะคะ
อีกหน่อยหนูจะใช้หนี้ให้ได้ค่ะ
รู้ป่ะว่าแม่อยากให้หนูเป็นไรลูก
แม่อยากให้หนูได้ดี อยากให้หนูเป็นเด็กดี

แม่รักหนูมากที่สุดเลย

สาวน้อยหน้าใสหัวใจกระตันอยู่ขอ
ต่อสู้เพื่อหนี้ของแม่และยาย
เชิญพบกับน้องชมพู่ครับ

สวัสดีค่ะ มาเลยลูก
ก็ขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเรานะครับ
ก็มากับคุณยายนะฮะที่ผูกพันกันมาตั้งแต่เล็กตั้งแต่เกิดเลยนะครับ

สองคนยายหลานอยู่กันมาตั้งแต่เล็กเลย

คุณยายคือเห็นบอกว่าคุณยายเนี่ยประสบอุบัติเหตุ

ก็ตอนนั้นก็ทำงานอยู่ในกรุงเทพนี่แหละค่ะ
ครับ ตอนนี้ก็ขึ้นรถเมย์วันนั้นจะมารับเงินเดือน ก็กดกริ่งก็มายืนประตู
พอมาถึงตรงป้ายรถจอดวันนั้นมันเป็นทางโค้งด้วยก็ก้าวลงได้ขาเดียว
คนยังไม่ลงอีกเยอะค่ะก็ลงคนแรกเท้าหวิดก็ จับกระตุกเข้าใต้ท้องรถเลยค่ะ
มันเหวี่ยงค่ะรถช่วงเหวี่ยงพอดีเลยค่ะ
เข้าในท้องรถสองล้อหลังมันเป็นล้อคู่ใช่ไหมคะรถบัตรใหญ่อะค่ะ

ก็เหยียบพาดนี่เลยค่ะกลางตัวไปอย่างนี้

ตอนที่เราโดนเหวี่ยงไปแล้วรถเมย์เหยียบนะตอนนั้นก็คือไม่ได้สติ
เหยียบแล้วก็ไม่รู้สึกตัวมีเสียงในหูว่าหยุดหยุดให้รถหยุด
เพราะตรงนั้นเป็นป้ายคนเยอะอะค่ะแล้วเป็นวินมอเตอร์ไซค์ด้วย
แล้วก็เราก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลยมารู้สึกตัวจนพอเรารู้เรื่องราวลูกก็บอก
แม่เหมือนเหมือนรถเหยียบแม่เหมือนเหยียบหมาเลยเนื้อติดถนนไปหมดเลยบอกอย่างนี้
ตอนนั้นก็คือหมดสติไปแล้วก็ฟื้นอีกทีเลย
เป็นสิบคืนเป็นสิบวัน

ไม่ได้เลยไม่รู้เลย
แล้วฟื้นมา คุณยายต๋องเห็นตัวเราเป็นยังไงคะ เป็นยังไง
ทรมานมันกระดุกกระดิกไม่ได้

อยู่โรงพยาบาลมาสามเดือนกว่าค่ะ

แล้วคนที่เขาขับรถเหยียบเราเข้าไปเยี่ยมเราบ้าง
เคยเลยค่ะไม่เคยไปเลย
มีแต่เจ้าของเขาเป็นผู้จัดการเจ้าของบริษัทรถ
อย่างนี้ค่ะไปเขาก็จะจ่ายเข้าเงินโรงพยาบาลอาทิตย์ละครั้งค่ะ
เราก็นอนปวดนอนทรมาน
ก็คือทางโรงพยาบาลก็รอค่าใช้จ่ายทางอู่รถ

ค่ะอู่รถก็เข้าไปซัพพอร์ตแต่ว่าก็มีบางครั้งที่ไม่ได้ไปบ้าง
คือหมอวินิจฉัยอาการของคุณยายต่องว่าเป็นยังไงบ้างคะคุณยาย
ก็ต้องผ่าตัดเรื่อยเพราะต้องเอาเนื้อที่มันเน่าที่อะไรเนี่ยทิ้งค่ะ
เข้าผ่าตัดอาทิตย์หนึ่งประมาณสองครั้งนะคะเข้าตลอดเลยค่ะวางยาสลบ
แล้วอีตรงเนี้ยมันบวมมันบวมอย่างเงี้ยค่ะทีนี้มันทนไม่ไหว
เขาใช้สลิงดูดออกเป็นขวดน้ำเกลือสมัยก่อนนะคะขวดแก้วอะค่ะ
ทีละสองขวดเป็นสีน้ำปูนสีเลือดนะคะมันก็ทรมานไม่หาย
เขาก็ตัดสินใจผ่าเอากระดูกที่มันบิเนี่ยทิ้งแล้วก็ตัดเนื้อที่มันเน่าออก
มันก็เลยบุ๋มไม่มีเนื้อเลยตรงนี้ค่ะมีแต่หนังกับกระดูกติดกัน
ก็ทรมานเจ็บปวดตลอดเลยไม่เหมือนเดิมแล้วนอนโรงพยาบาลนานเราก็ไม่รู้ว่านอนนานแล้วเราจะลุกไม่ได้
พอ ตาเด็กเขา ไปทำงานเราก็อยู่คนเดียวแล้วก็ใช้ผ้า เหวี่ยงขึ้นไปเขามีราว
พยาบาลจะมาเพราะเขาเอาเข้าไปอยู่ห้องพิเศษตอนนั้นนะคะ

ก็ยกขึ้นบนเตียงกัน
แล้วคุณยายต่องได้ถามคุณหมอไหมคะว่า

บอกไม่ยอมตัดค่ะยอมตายก็บอกอย่างนี้
คุณยายต่องค่ะอยู่โรงพยาบาลนานเท่าไหร่คะ

เดือนสิบวันและหลังจากนั้นกลับไปอยู่ที่บ้าน
ก็กลับไปอยู่บ้านนอกพอแผลก็ไปรักษาที่บ้านนอกอีก

ไม่ได้ค่ะไปหัดเดินที่บ้านนอกทำลาว

แล้วก็หัดเดินพยุงตัวเองจนกระทั่งมันเดินได้
กายภาพตัวเองใช้เวลานานอยู่เท่าไหร่คะคุณยายถึงเดินได้

เดือนแล้วก็มาเดินได้เพราะเมื่อก่อนไม่ได้อ้วนอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าในสิบเอ็ดเดือนนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
ต้องทนทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวด

ก็มันที่มันไม่เหมือนเดิมค่ะมันต้องถูกยึดถูกอะไร
มันแป๊บแป๊บปวดตลอดเลย

นอนก็ต้องนอนที่ถ้าแข็งหน่อยมันก็จะเป็นแผลอีกค่ะ

อันนี้ผ่านมากี่ปีแล้วคะคุณยายคะ

กว่าปีแต่ว่าความเจ็บปวดเนี่ยมันยังอยู่กับเราตลอด
คุณยายต่องคะณปัจจุบันเนี่ยเจ็บปวดตรงไหนบ้างเอ่ย
ก็ตรงแผลเนี่ยด้านข้างเนี่ยค่ะแล้วก็
แล้วก็แถวนี้ค่ะเนี่ยแถวที่มันมันใหญ่มากแผลที่ตัวเนี่ยมันใหญ่มาก
พอตอนแก่อายุเรามากขึ้นมาเป็นเบาหวาน
มันก็เลยเป็นแผลขึ้นมาแล้วรักษาไม่หายก็ต้องทำแผลตลอด

ตอนนี้มีเบาหวานควบด้วยตรงไหนที่เป็นแผลก็จะไม่หาย
ชามันจะเป็นแผลอยู่งั้น แล้ว
ด้วยคุณยายต่องก็คือเป็นแผลได้ง่ายอยู่แล้วโดยธรรมชาติ
ของคนที่ประสบอุบัติเหตุแบบนี้ ค่ะ
ชมพู่ค่ะคุณยายบ่นว่าเจ็บปวดตรงไหนบ้างลูก
จะเป็นตรงนี้ค่ะแล้วก็ช่วงหน้าขา

หนูก็บอกว่ายายปวดตรงไหนบ้างแล้วหนูก็นวดให้ค่อยนวดค่ะ

อันนี้เราเห็นคุณยายต่องเนี่ยตอนคุณยายต่องใส่เสื้อผ้า
ชมพู่อยู่บ้านเนี่ยชมพู่ก็ต้องเห็นตอนคุณยายแบบไม่มีเสื้อผ้าบ้าง

เหมือนน้ำร้อนลวกทั้งตัวค่ะแต่มันไม่ใช่น้ำร้อนลวก

เป็นแผลเหมือนน้ำร้อนลวกคือผิวก็จะไม่เป็นปกติเหมือนอย่างเรา
เป็นแผลตั้งแต่ตรงไหนมาบ้างคุณยาย

เข่าขึ้นมาถึงตรงนี้เลยใต้ราวนมเลยไหมคะลูก

เริ่มฉีดยาให้คุณยายต่องตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ตั้งแต่ปสี่ค่ะ

การที่จะแทงเข็มแล้วมันมีเลือดออกมาด้วยอะ
ไม่น่ากลัวค่ะเพราะหนูอยากเป็นหมอ

แล้วใครเป็นคนสอนให้ชมพู่เป็นคนเริ่มทำล่ะครับ
ไม่มีค่ะหนูทำเองเพราะไม่มีใครฉีดให้ยาย

ทำเองเลยไม่มีใครมาสอนว่าจะต้องทำแบบนี้

แล้วหมอก็ให้ยานั่นคืออินซูลิน

ไม่ใช่ค่ะเขามีเวลาเช้า
แล้วก็เย็นก็เจ็ดโมงก่อนเขาไปโรงเรียน

ค่ะแล้วก็จะเย็นสี่โมงเขากลับจากโรงเรียน

ฉีดตรงนี้กับฉีดอย่างนี้รอบสดือ

ไม่เคยเลย แล้วกลับมาก็อยู่กับชมพู่ ไม่เคยกลัว

สอนน้องบอกหมอให้ฉีดอย่างนี้อย่างนี้นะลูก

ชมพู่การที่เราจะถือเข็มแล้วไปแทงใครสักคนหนึ่งลูก

เริ่มครั้งแรกตรงไหนตรงนี้หรือว่าตรงพุง

ไม่ค่ะประมาณเออประมาณน

แล้วก็แทงเข้าไปแล้วก็เดินยาชึบ

เข้าไปเลยง่ายยายต่องร้องไหม
บางครั้งหนูก็ฉี่ให้ร้องเลย
ใช่เพราะว่าเวลาแทงลงไปเนี่ยมันต้องมีความลึกด้วยนะว่ามันลึกแค่ไหนมันอะไรยังไง

ก็ด้วยความที่คุณยายก็กลัวเข็มไม่กล้าฉีดเอง

แล้วเวลาชมพู่เขาฉีดคุณยายต่องไม่หวัดเสียวเหรอคะ?

เขาไม่กลัวค่ะเขาบอกว่าฉีดให้แม่ได้
ทำไมไว้ใจเด็กอะตอนนั้นที่เริ่มอะปสี่เอง
ไม่เป็นไร ไว้ใจหลานไม่ไว้ใจตัวเอง

ตอนนี้ฉีดที่ท้องบ่อยมากบริเวณไหนของท้อง

นิ้วใครก็ไม่เท่ากันด้วยนะกะถูกได้ไงไม่รู้

ก่อนเช็ดก่อนก่อนก่อนจะฉีดต้องเช็ดแอลกอฮอล์ก่อนไหม

แล้วก็พอฉีดซึบดึงเข็มออกเลือดออกไหมลูก

พอเลือดออกเราก็เอาแอลกอฮอลเช็ดอีกทีนึง

ฉีดคุณยายต่องมาทั้งหมดกี่ปีแล้ว

ตอนนี้ที่บ้านมีอยู่สามสี่กับขวดแล้วค่ะ

ขวดน้ำเล็กๆอะค่ะ

อ๋อเข็มที่ใช้แล้วเราก็ใส่ขวดไว้

เก็บเป็นที่ระลึกไว้นึกถึงแม่ ใช่แล้ว

เก่งมากนะก็เป็นเด็กที่เรียกว่าใจกล้า

ก็เลยฉีดยาได้นะไม่แน่นะฮะ

แหมรู้งี้เอายาฉีดสิวไว้

ใจไม่ถึงพอเสียว
ก็เป็นเรื่องราวของทั้งสองท่านนี้นะครับ

แต่ตอนนี้เรามาเข้าเกมกันก่อนดีกว่านะครับ

ต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิต

ในรายการของร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

ถ้าได้ไปหนึ่งแสนบาทเนี่ย

แล้วก็ที่เหลือเก็บเป็นทุนการศึกษาให้ตัวเองค่ะ
คุณยายมีหนี้การเกษตรอยู่เท่าไหร่คะ
รวมๆนะคะแปดหมื่นค่ะ ค่ะ
กรณ์การเกษตรค่ะ สหกรณ์ ทั้งหมดเลยเป็นของสหกรณ์เนาะไม่มีนอกระบบนะคุณยายเนาะ ค่ะประมาณ แปดหมื่นนะคุณยายเนาะ วันนี้ก็อยากได้แสนหนึ่งขอให้ทำให้สำเร็จนะลูกนะ ค่ะไม่มีค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็หกเพลงนะฮะสามตัวช่วยนะครับถ้าน้องเป็นคนที่มีความสามารถ
ถึงขั้นเปิดหมวกมาแล้ว ก็ไม่น่าจะเป็นห่วงในเรื่องของเพลงเอาแค่เนื้อเพลงนะครับ

เริ่มกันที่เพลงแรกกันก่อนเลยก่อนที่จะไปต่อนะครับ
เพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ
เพลงแรกของชมพู่ค่ะเป็นเพลงรุ่นใหม่เลยล่ะเหมาะกับชมพู่เลยเคยร้องไหมเอ่ย
เคยร้องค่ะแต่ว่าดูในจอโทรศัพท์ไม่ค่อยแม่นเนื้อค่ะ อ่าดูเนื้อในจอโทรศัพท์
ใช่ไหมลูก ใช่ค่ะเวลาเปิดหมวก
ใจอยู่เหมือนกันนะถ้าอย่างนั้น
ก็เคยร้องตามแต่ต้องดูเนื้อ

วันนี้ไม่มีเนื้อให้ดูนะครับ
ต้องร้องให้ถูกต้องตามเนื้อเพลงของเขาเลยนะครับ
แต่ตัวช่วยนะครับมีสิทธิ์ครับ
ว่าในเพลงนี้น้องชมพู่จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ขอให้ผ่านไปได้ค่ะลูกเพราะว่าถ้าหนูไม่ผ่านเพลงนี้
เกมจะไม่ได้เริ่มแล้วเราจะไม่ได้ตังค์

หนูจะทำให้สุดความสามารถนะครับ

สู้ไปด้วยกันนะครับขอให้โชคดีนะครับน้องชมพู่สำหรับเพลงแรกนี้
เพลงที่หนึ่งครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ
ตาฮักปานนี้ให้เคอรี่มาส่งได้บ่สั่งซื้อใส่นอยี่ห้ออิหยัง
ปกติก็เป็นคนเงียบเงียบ
นั่งพับเพียบคือผ้าพับไว้เป็นสาวสไตล์
กุลสตรี
แต่มื้อนี้อดใจบ่อยู่
ได้มาเห็นผู้บ่าวรูปหล่อ
คือคักแท้นอ

กรรมเทพยิ่งลูกศร
ปากลงกลางใจสิเฮ็ดจั่งใด
ห้ามไว้ก็บ่อยู่

ให้เคอรี่มาส่งได้บ่
สั่งซื้อใส่นอ ยี่ห้ออีหยัง
เป็นตาสั่งเอาให้

วันมาแลกเฟซไล่กัน
สิเฝ้าทำคะแนน
อยากมีแฟนคืออ้ายเว้าแบบบ่

เพราะเอิญที่รักได้บ่

ยามสบตากับอายคนหล่อ

คนนี้หนูมัก

ขอบคุณค่ะ ร้องได้ให้ล้าน

สู้ชีวิต